จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าหลักสูตรอบรมผู้ที่มีความคิดเห็น
ที่แตกต่างจากคอสชจะออกมาในรูปแบบใด
เพราะว่าอยู่ในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีกำลังให้ทีมที่ปรึกษากำหนดหลักสูตรภาคพิเศษนี้อยู่
ส่วนแก่นำนปชนั้นกลับมองนะครับว่าไม่มีหลักสูตรไหนที่จะทำให้ทุกคนมีความเห็นเหมือนกันทั้งหมด
พร้อมเสนอให้เปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายแสดงเหตุผลจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงสาเหตุที่ต้องจัดหลักสูตรที่จะให้กับผู้ที่มีความเห็นแตกต่าง
จากคอสชเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรพิเศษนะครับว่าเป็นผู้ที่เสนอแนวคิดนี้เอง
เพราะว่าที่ผ่านมาได้เรียกหลายคนมาทำความเข้าใจแล้วแต่ว่าเมื่อกลับไปก็มีพฤติกรรมเช่นเดิม
จึงต้องมีหลักสูตรพิเศษ
ซึ่งนักการเมืองรู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรควรพูดหรือว่าไม่ควรพูดนะครับ
ของหลักสูตรสักระยะ แต่เชื่อว่าหลักสูตรที่ออกมา
จะทำให้นักการเมืองได้เข้าใจคอสชและการทำงานของคอสชได้มากขึ้น
จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พบนะครับว่าจนถึงขนาดนี้
ยังไม่ได้มีการกำหนดหรือว่าส่งรายละเอียดและเนื้อหาของหลักสูตร
มาให้ฝ่ายปฏิบัติได้รับทราบว่าจะออกมาในทิศทางใด
เพราะว่าไม่เคยมีหลักสูตรในลักษณะนี้มาก่อน
และที่ผ่านมาผู้ที่กำหนดหลักสูตรก็คือกองทัพ
มีเพียงหลักสูตรที่ใช้กับนักเรียนอาชีวะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งกำหนดนโยบายโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ขณะที่นายนัทวุฒิสายเกลือแก่นำนปช.

โดย ร่วมมือกับอำนาจ นอกระบบไม่มีหลักสูตรอบรม ใดจะทำให้คนคิดเหมือนกันทั้งหมด
แต่การเปิด พื้นที่ให้ทุกฝ่ายแสดงเหตุผล ผมได้ให้ทีม
น่าจะเป็นประโยชน์กว่าการปิดกั้น

ก็จะถูกพิพากษาจากสังคมและกฎหมายอยู่แล้ว

ผู้บังคับกองพันธหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์

มาส่งที่บ้านพักภายในหมู่บ้านเลอนิโอสอง
ถนนศรีนครินตำบลบางเมืองอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการภายหลังจากที่นายวรชัย
ถูกเชิญตัวไปปรับทัศนคติเป็นเวลา สาม วัน
ภายในกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
นายวรชัยบอกว่าได้รับการดูแลจากทางทหารอย่างเป็นกันเองนะครับ
มีนายทหารมาขอให้ตัวเองไม่ให้สัมภาษณ์
ในลักษณะที่ชี้นำหรือว่าพาดพิงให้ใครเสียหายอีก
ครับ นักข่าวกินเรียบร้อยกันหมดแล้ว